นักเรียนชายอายุสิบเจ็ดปี
เรียนอยู่มสี่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดพิศนุโลกค่ะ
ไปร้องขอความเป็นธรรม
ไปขอความช่วยเหลือผ่านศูนย์นำรงธรรมจังหวัดพิศนุโลกนะคะ

บอกว่าตัวเองโดนผู้ชายอายุห้าสิบปี
ล่อลวงให้ไปอยู่ที่บ้าน
ล่อลวงด้วยวิธีการเอาเกมมาล่อ
เพราะว่าน้องเขาเนี่ยติดเกมชอบเล่นเกม

บอกว่าเดี๋ยวจะส่งเสียให้เรียนหนังสือนะ
แต่ต้องแลกกับการมีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักด้วย

ตั้งแต่น้องเขาอยู่ปหกอะครับ
ตั้งแต่อายุสิบสามตอนนี้อายุสิบเจ็ดแล้วสี่ปีแล้วนะคะ
แล้วเหตุการณ์นี้เรื่องมันแดงขึ้นมา
เพราะโอ้โหต้องบอกเลยว่าทนายความ
ทนายความคนนี้นายสรศักดิ์มุทาวัน

เขาบอกว่าน้องผู้เสียหายเนี่ยมาสมัครงานเป็นลูกจ้างร้านขายข้าวเหนียว
ข้างร้านของทนายความเขาเปิดร้านโจ๊ก

แล้วทนายความได้ยินน้องเขาคุยกับเพื่อน
คือเพื่อนของผู้เสียหายพูดประโยคว่า
ก้นแค่นี้ไม่ทนเหรอ
เหมือนกับว่าน้องแบบไม่อยากอยู่แล้วอะไรอย่างนี้

ทนายเขาก็ได้ยินเขาก็เลยไปถามว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง

ผู้เสียหายก็เลยเล่าให้ฟังค่ะครับผู้เสียหายบอกว่าตัวเองเนี่ยอยู่กับยายนะคะไม่ใช่ยายแท้
พ่อเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วแม่ทำงานอยู่ต่างจังหวัด
ตอนนั้นอายุสิบสามติดเกมเล่นเกมอินเตอร์เน็ตแบบ
งอมแงมมากไปเล่นเกมอยู่ร้านใกล้บ้านพัก
แถวตลาดโคกมะตูมไปทุกวัน
แล้วก็มีผู้ชายคนนึงอายุสักห้าสิบ
แวะเวียนมาหาที่ร้านบ่อยมาก็ชวนพูดชวนคุยชวนให้ไปอยู่ด้วยกัน
บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวส่งให้เรียนหนังสือมาอยู่ที่บ้านสิมีเกมให้เล่นด้วย
ล่อลวงแบบนี้ค่ะสุดท้ายน้องเขาก็หลงเชื่อเขาอยู่ปหกเองคุณภาคภูมิ
อายุสิบสามอะค่ะก็หลงเชื่อแต่ถูกผู้ชายวัยห้าสิบคนนี้
บังคับข่มขืนทางทวารหนักเดือนละประมาณห้าครั้ง แล้วไม่ใช่แค่น้องผู้เสียหายคนนี้คนเดียวนะคะ ครับ
ผู้ชายคนนี้ยังชวนเด็กวัยรุ่นอยู่ต่างอำเภอสามคนให้มานอนที่บ้านด้วย
แต่การไปนอนที่บ้านของเขาต้องแก้ผ้าทุกคน ให้เด็กๆผู้ชายหน้าตาดีๆตามร้านเกมร้านอินเทอร์เน็ตที่ถูกล่อลวงมาค่ะ
มานอนแก้ผ้า แล้วก็ใช้มือลูบคลำตามร่างกาย แต่น้องผู้เสียหายวัยสิบเจ็ดคนนี้เขาบอกที่ทนไม่ไหวจริงๆก็คือ ครับ
คนก่อเหตุเนี่ยชวนให้เข้าไปสวดมนต์ในห้องพระ แล้วก็ขอมีอะไรด้วยในห้องพระ
เพราะพฤติกรรมของคนนี้คือเขาจะสวดมนต์ก่อนที่จะขอมีเพศสัมพันธ์กับเด็กๆผู้ชายวัยรุ่น
ใช่ค่ะน้องเขาบอกเขาเขาทนไม่ไหวจุดที่ทนไม่ไหวก็คือขอมีเพศสัมพันธ์ในห้องพระ
ก็เลยทะเลาะกันทะเลาะมีปากเสียงกันน้องเขาก็เลยหนีออกมาจากบ้านผู้ชายคนนี้
สุดท้ายก็ไปหางานทำแล้วก็จังหวะไปหางานทำไปทำงานอยู่ร้านข้างทนายความ
พอทนายความรู้เรื่องรู้ราวก็บอกว่ามาเดี๋ยวดำเนินการให้ไปแจ้งความกับทางตำรวจให้ดำเนินคดี
แล้วก็ไปแจ้งกับทางศูนย์นำรงธรรมจังหวัดพิศนุโลกให้ช่วยเหลือหน่อยนะคะ
เราฟังเสียงผู้เสียหายดูหน่อยนะคะ
ตอนแรกเขาก็ให้แบบให้ไปนั่งเล่นในให้ไปเล่นคอมในห้องของเขาก่อนครับ
ก็ มาด้อมๆมองๆแล้วก็เขาเข้ามาแล้วเขาก็บอกว่าเออให้ถอดเสื้อผ้านะ
ว่าเออจะได้ไว้ใจอะไรอย่างนี้
ผมก็พร้อมตอบเขาก็ เขาต้องถอดตามที่เขาบอกครับ
เล่นเกมอยู่ ก็เลยต้องบอกแล้วก็ เริ่มอัดตัวทำอะไรอย่างเงี้ย ข่าวไม่ช่วยเด็กจะโดนเนี่ย หลายคนจะต้องเป็นเหยื่อ เรายินยอมไหมตอนนั้นน่ะ
ขืนไหม ก็ขัดขืนครับ ตอนนั้นอยู่ปปหกเหรอ จบปหกกำลังขึ้นมหนึ่ง ใช่ครับจบป หกแล้วครับ ใช่ครับ แล้วมีเด็กคนอื่นอีกไหมนอกจากเราอะเด็กผู้ชายอะมีอีกไหม กี่คน ก็มีครับ คนเดียวครับ
อีกคนนึง ถ้าเราออกมาจากเขาได้ยังไง ก็วันนั้นมี
หาเขาครับ คือตอนคือ

ทุกครั้งเนี่ยชายวัยห้าสิบคนนี้นะก็จะสวดมนต์ในห้องพระ
แล้วก็ออกมามีอะไรกันที่ห้องนอน
แต่วันนั้นจะขอมีอะไรกันในห้องพระเลย
ก็เลยทะเลาะกันถูกไล่ออกจากบ้าน
น้องผู้เสียหายก็เลยต้องออกมามาหางานทำแล้วก็มาเจอทนายความนะคะ
ทางตำรวจภูทรเมืองพิศนุโลกเรียกตัวชายคนที่ก่อเหตุ

มขืนกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีแล้วก็ปล่อยตัวไป
แล้วก็นำตัวนักเรียนชายผู้เสียหาย
ไปให้คุณหมอโรงพยาบาลพุทธชินราชตรวจหาหลักฐานนะคะ

ไปตรวจซ้ำที่โรงพยาบาลรามาเพื่อที่จะได้ให้ผลที่ชัดเจนแล้วก็เพื่อที่จะดำเนินคดีกัน
ต่อไปนะคะฟังเสียงตำรวจพูดถึงคดีนี้ค่ะ ตอนนี้ก็ได้
มีการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหากับผู้ต้องหา นะครับแล้วก็เนื่องจากไม่มีพฤติการในการหลบหนีเมื่อมีการแจ้งข้อกล่าวหาก็มีการปล่อยตัวชั่วคราวนะครับแต่หากปรากฏในภายหลังว่าผู้ต้องหาได้มีพฤติการเข้ามาข่มขู่ ยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานหรือว่าข่มขู่ทางผู้เสียหายนะครับก็สามารถที่จะให้ผู้เสียหายมาให้การเพิ่มเติม
แล้วก็เป็นเหตุที่จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติม
และนำตัวไปขอหมายขังที่ศาลได้ ครับ

อยู่ในขั้นตอนที่รอผลการตรวจร่างกายนะครับ

เมื่อได้ตรงนี้ก็จะเร่งรัดในการดำเนินการเลย

เพื่อความชัดเจนของคดีแล้วก็ความคืบหน้าด้วยนะครับ

ซึ่งเป็นทนายความของน้องที่เสียหายนะครับ

เรื่องของคดีเนี่ยคือแจ้งความไว้แล้วนะครับ
วันนี้ที่ไปร้องศูนย์ดำรงธรรมเพิ่มเติมเนี่ย

ผมดูเกมจากจาก

ผู้เสียหายถ้าหนีไปคดีความมันก็จะ
มันก็จะไม่มีพยานหลักฐานนะครับผม

พนักงานสอบสวนก็ได้สอบปากคำ

แล้วก็ปล่อยตัวไปเหรอคะทนายเล่าเล่าขั้นตอน

วันนั้นผมไม่ได้เจอกันผมได้รับทราบจากพนักงานสอบสวน

สอบประคำแล้วก็ปล่อยตัวไปผมก็ยังงงอยู่

นะครับว่ามีการประกันตัวไหม

แต่ก็ได้คุยกับทนายความของเขาครับ ครับ

เพราะว่าทนายความเขาก็มาคุยกับผมว่า

เสธจะสู้คดีครับผม ค่ะ
แล้วเขามีพฤติกรรมข่มขู่ผู้เสียหายยังไงคะ

ส่งบุคคลที่
เด็กรู้จักที่ที่

ที่ที่เขาเคยได้เงินจาก
จากการที่เอาเด็กไปไว้ที่บ้านหลังนี้

แล้วก็มีมีหลายหลายครั้งครับ ครับ ก็คือ
ข้อหานะฮะแต่ทีนี้เขาเป็นใครหรือว่าทำอาชีพอะไรยังไงครับอยู่ในจังหวัดนั้นเขาทำอะไร
เขาถึงถึงมีพฤติกรรมในการมาข่มขู่น้องอะไรอย่างนี้ได้ ครับ อันนี้ผมผมผมต้องต้อง
ขอพูดเป็นแบบ นัยยะไม่ไม่ไม่ ชัดเจนหน่อยนะครับ เพราะ ว่า อาจจะกระทบกระเทือนคือเขาว่าเป็นกรรมการของ สมาคมหรือมูลนิธิหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นสมาคมใหญ่มูลนิธิใหญ่ ครับครับ
ซึ่งมีกำลังพลของเด็กที่กู้ภัยเยอะมากครับ
ซึ่งผมได้รายละเอียดจากเด็กบางคนหรือกลุ่มที่สนิทกับเขานะฮะ
ตอนนี้กำลังใส่ร้ายป้ายสีทางผมแล้วก็ทางเด็กนะฮะ

ตอนนี้ผมเป็นห่วงเด็กก็คือเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยครับ
ทีนี้พอไปแจ้งศูนย์นำรงธรรมขอความช่วยเหลือ

เห็นศูนย์ดำรงธรรมได้โทรไปเร่งรัด
งานสอบสวนนะครับ ก็ก็ดีขึ้นครับดีขึ้นเร่งรัดในเรื่องของการดำเนินกระบวนการกระบวนคดีครับผม ดีขึ้น ครับ
มีในส่วนของการพาเด็กไปฟื้นฟูสภาพ

น่าจะเลยครับผมดูแล้วเด็กค่อนข้างจะ
จะเหม่อนะครับช่วงนี้เพราะว่า
ผมกลัวเด็กจะหนีจากที่ร้านไป
บางทีเรียกเขาก็ต้องเรียกซ้ำหรือบางทีเขาเจอคนที่อ่า
รู้จักกับผู้กระทำความผิดเนี่ยมาอยู่หน้าร้านเนี่ย
เขาจะตกใจเขาจะแบบรีบวิ่งไปหลังบ้านเลยครับ
ก็คือเขาจะเริ่ม ผมก็เลย คือตอนนี้
ตอนนี้น้องอยู่กับทนายใช่ไหมครับอยู่ที่บ้านของทนายใช่ไหมครับ ก็คือทนายมาดูแล ใช่ครับ
ให้อยู่ครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้จะทำยังไงครับ
ก็เลยแบบต้องสงสารเขาครับแล้วเป็นห่วงอนาคตเขาด้วย
แล้วยังไปโรงเรียนอยู่ไหมครับเห็นบอกยังเรียนอยู่มสี่อยู่อะ
ไปเรียนให้ไปเรียนผมก็พยายามที่จะให้เขาไปเรียนก็ดูแลเขา
ค่าใช้จ่ายก็วันละสองร้อยมีมอเตอร์ไซค์ให้ไปเรียน
ครับก็เป็นห่วงเขาครับแล้วก็ อย่างหนึ่งอย่างก็จะขอฝากว่า ครับ
ยิ่งช่วงวันเด็กเนี่ยฮะขอฝากท่านนักข่าวทุกท่านว่า
มันเป็นภัยร้ายแรงต่อสังคมนะครับไม่ใช่ว่าคุณมี
ผมไม่มีอคติต่อผู้ที่มีความเบี่ยงเบนทางเพศนะครับครับแต่ผมว่า
กลุ่มนี้น่าจะซื้อกินดีกว่าเพราะมันจะมีกลุ่มบุคคลที่พร้อมจะขายบริการ
กับเขาไม่ใช่ว่าพอมีบ้านหลังใหญ่มีเงินมาก
แล้วหลอกล่อให้เด็กไปอยู่บ้านแล้วก็ไปทำลายชีวิตเขา
พอได้เด็กใหม่ก็ทิ้งเขาอย่างเงี้ยครับตอนนี้เขาได้เด็กใหม่ก็เฉดหัว

ได้ค่าเกมได้ค่าน้ำมันรถได้แต่งรถซิ่งอะไรอย่างนี้

คือบุคคลคนนี้ค่อนข้างจะเป็นภัยร้ายแรงต่อสังคม

เขาก็สามารถที่จะจ่ายให้กับเด็ก
ซึ่งแล้วเพื่อการแลกจากความต้องการทางเพศของเขาครับตรงนี้
ไม่ว่าเด็กจะยินยอมหรือไม่ยินยอมเนี่ยถือว่าผิดกฎหมายไหมครับ?
กฎหมายแน่นอนเลยครับเป็นคดีที่ยอมความไม่ได้ด้วยครับ
คือต้องอายุเท่าไหร่นะคะมันมีข้อกฎหมายอยู่
ใช่ครับก็คืออายุมันไม่เกินสิบห้าปีครับครับผมครับผม
แล้วเด็กคนอื่นที่โดนเหมือนกันนี่เขาจะไปแจ้งความอะไรไปพร้อมกันไหมครับ
ว่าตอนนี้ก็คือมีน้องคนเดียวก่อนที่มาแจ้งความดำเนินคดี
ใช่ครับเพราะตอนนี้ผมดูแลน้องคนนี้อยู่
วันนี้ผมก็ได้ได้ประสานกับพนักงานสอบสวนมาแล้วว่า ครับ
เด็กคนนี้ที่ว่าที่ว่านอนสวิงกิ้งกัน
มีใครบ้างอะไรอย่างเงี้นะครับเพื่อจะได้เป็น
ขอโทษใช้คำไม่เพราะหรืออะไรอย่างนี้ครับ
จะได้เผื่อจะกันเขาเป็นพยานนะครับ ครับ
ค่ะขอบคุณทนายมากเดี๋ยวเราจะตามเรื่องนี้กันต่อนะคะ
ขอบคุณนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
ทนายความสรศักดิ์มุทาวันนะคะ